คุณผู้ชมครับมาเริ่มกันที่บรรยากาศที่ท้องสนามหลวงนะครับในวันนี้ประสบกรณิกรจากทั่วทุกสารทิศครับ
ยังคงเดินทางไปเพื่อเฝ้ารอในการต่อแถวเพื่อขึ้นไปกราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
ต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณทุกคนไม่ย่อท้อครับ
ถึงแม้ต้องใช้เวลาในการต่อแถวหลายชั่วโมงก็ตาม ติดตามจากคุณอารยาโพจารรายงานมาจากท้องสนามหลวงครับ
ขณะที่กอรรสนั้นเตรียมติดตั้งจุดคัดกรองเพิ่มเติมนะคะเพื่อให้ประชาชนนั้นได้รับความสะดวกมากยิ่งขึ้นค่ะ
ประสบกนิกรทุกสารทิศนะคะหลั่งไหลเดินทางต่อแถวเพื่อขึ้นกราบถวายบังคมพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท
ภายในพระบรมมหาราชวังกันตั้งแต่สามนาฬิกาของวันนี้เลยทีเดียวค่ะ
โดยในวันนี้นะคะประชาชนสามารถเข้าไปยังพระบรมมหาราชวังเฉลี่ย สองพันสามร้อยห้าสิบสอง คนต่อชั่วโมงค่ะ
โดยแนวรอหน้าประตูวิเศษชัยศรีณเวลาเก้านาฬิกาคือประชาชนที่มารอเข้าแถวตั้งแต่เวลาตีห้านะคะ
ซึ่งในตอนนี้มีประชาชนรอเข้าแถวอยู่ถึง หกพันห้าร้อย คนค่ะและยังมีมาต่อท้ายแถวเรื่อยๆนะคะ
ซึ่งทางประชาสัมพันธ์ของกอรรสนั้นได้ทำการใช้เสียงตามสายค่ะ
เพื่อแจ้งให้กับประชาชนได้รับทราบถึงระยะแถวบริเวณท้ายแถวด้วยนะคะ
และขอให้ประชาชนนั้นทยอยเดินทางกันมาค่ะเพราะว่าถ้าหากมาคราวละมากๆอาจจะทำให้ต้องเข้าแถวรอนานนะคะ
จึงได้ให้ประชาชนนั้นพักคอยอยู่ในเต็นท์สนามหลวงด้านทิศเหนือที่กอรรสนั้นจัดให้ไว้ถึง สามสิบ หลังค่ะ
เพื่อกันแดดและกันฝนนะคะและอำนวยความสะดวกให้กับประชาชน
รวมถึงรองรับประชาชนที่เดินทางเข้ามาเข้าแถวรอคอยขึ้นกลับถวายบังคมพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ณ พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทภายในพระบรมมหาราชวังค่ะ
ประสบกรณิกรที่เดินทางมานะคะต่างมีความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
หลวงราชการที่เก้านะคะที่ทรงมีต่อปวงชนชาวไทยเป็นอย่างมากค่ะ
โดยนายสิบตำรวจเอกสันติอยู่สุขอายุ เก้าสิบหก ปี ลูกเสือชาวบ้านเขตยานนาวากรุงเทพมหานคร
ซึ่งเป็นอดีตตำรวจและเคยติดตามในหลวงราชการที่เก้า
เสด็จพระราชดำเนินไปยังพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ
กล่าวว่าพระองค์นั้นทรงงานหนักค่ะและห่วงใยประชาชนในพื้นที่ภาคใต้เป็นอย่างมากและ
ใจเดินทางมากราบถวายบังคมพระบรมศพถึงแม้ว่าตัวเองจะอายุ เก้าสิบหก ปีแล้วก็ตามค่ะ ตั้งใจเลย ความดี ของพระองค์ท่าน มี สุดที่จะพรรณนา
ข้าพระพุทธเจ้า ขอถวายความอาลัย ด้วยใจ อันสุดซึ้ง ข้าพระพุทธเจ้า
นายสิบตำรวจเอกสันติอยู่สุข

รรสเตรียมปรับพื้นที่ฝั่งทางด้านทิศเหนือของสนามหลวงนะคะ
โดยจะมีการหารือถึงการนำเต็นท์อาหารมาอยู่ใกล้กับบริเวณพักคอยของประชาชนค่ะ
เพื่ออำนวยความสะดวกในการรับประทานอาหารนะคะ
เพราะยังพบว่าประชาชนยังกังวลเรื่องการเดินออกจากแถวมารับประทานอาหาร
และทำให้บางคนนั้นยอมอดอาหารจนทำให้ไม่สบายค่ะ
จึงเตรียมการเพื่อความสะดวกให้กับประชาชนอย่างเต็มที่นะคะ
นอกจากนี้ค่ะประชาชนที่เดินทางมาอย่างต่อเนื่องนะคะ
บางคนนั้นก็ยังไม่ทราบข้อมูลในหลายเรื่องค่ะ

ทางกอรรศก็ขอให้ประชาชนนั้นศึกษารายละเอียดก่อนเดินทางมานะคะ
เพื่อที่จะให้ความสะดวกสบายค่ะ
และสามารถสอบถามจุดประชาสัมพันธ์ได้นะคะ

หลังจากที่เดินทางขึ้นกราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงราชการที่เก้า

นอกจากนี้ค่ะยังขอความร่วมมือดูแลต้นมะขามสนามหลวงด้วยนะคะ
เพราะว่าต้นมะขามสนามหลวงนั้นเป็นต้นไม้ที่อยู่คู่กรุงเทพมหานคร
บางต้นมีอายุเกือบหนึ่งร้อยปีค่ะ
และเพื่อเป็นการอนุรักษ์ต้นมะขามนะคะ
แล้วก็เป็นการเตรียมพื้นที่จัดงานพระบรมศพด้วยค่ะ
จึงขอความร่วมมือไม่เทน้ำทิ้งขยะเศษอาหารลงบริเวณโคนต้นมะขามด้วยนะคะ ค่ะ
กอรศนั้นก็ขอความร่วมมือนะคะ
ผู้ที่จะนำพาผู้สูงอายุมาค่ะ
ขอให้ตรวจสุขภาพด้วยนะคะ
และนอกจากนี้ค่ะให้ประชาชนที่เดินทางมานะคะ
โดยเฉพาะนำเด็กเล็กมาให้เขียนเบอร์โทรศัพท์มือถือติดไว้กับเด็กด้วย

ริยโภจาข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากท้องสนามหลวงค่ะ